การวิจัยแห่งชาติหรือวชร่วมกับการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย
นำชุมชนสู่วิสาหกิจเพื่อสังคม
น้ำพึ่งชันโรงพัฒนาการเลี้ยง
และเพิ่มมูลค่าการผลิตจากน้ำผึ้งชันโรงแก่ชุมชนในพื้นที่จังหวัดขอนแก่น
พร้อมเปิดการฝึกอบรมการส่งเสริมอาชีพชุมชน
ใต้แนวสายส่งการเลี้ยงพึ่งชนโรงในพื้นที่จังหวัดขอนแก่น
สำหรับโครงการการพัฒนาการเพาะเลี้ยง
และเพิ่มมูลค่าทางเศรษฐกิจของผึ้งชันโรง
ได้รับความสนใจจากเกษตรกร
ผู้เลี้ยงพึ่งชนโรงเป็นอย่างมาก
และมีความต้องการต่อยอดขยายผล
เป็นการร่วมมือกันเพื่อสร้างให้เกิดการพัฒนาอาชีพ

ผ่านการพัฒนาผลิตภัณฑ์ภายใต้ตราสินค้าของแบรนด์
ชันโรงระยอง ชันโรงบางน้ำผึ้ง และชันโรงลำปาง
ให้เป็นที่รู้จักในวงกว้างมากขึ้น
และยกระดับขีดความสามารถวิสาหกิจชุมชน
เติบโตอย่างยั่งยืนสร้างรายได้อย่างมั่นคงและพอเพียง